หลังจากที่เพื่อไทยนั้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

ค่าไฟค่าน้ำมัน พลังงานต่าง
วันนี้ครับติดเครื่องทันทีฮะหลังจากที่มีการโปรดเกล้าคอรมอเศรษฐาหนึ่งออกมาแล้ว

นายกรัฐมนตรีครับนายกเศรษฐาควงรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมทั้งรัฐมนตรีช่วย
รับฟังปัญหาความทุกข์ความเดือดร้อนของบรรดาพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
นายกเศรษฐาครับพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีสุริยะ
และก็รัฐมนตรีช่วยคมนาคมครับคุณมณพร
ไปรับฟังข้อเรียกร้องจากตัวแทนผู้ประกอบการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ก็ชวนกันมาคุยมานั่งพูดคุยกันสบายในร้านกาแฟ
ที่ทำการพักเพื่อไทยครับอยู่ในตึก
ล้อมวงคุยกันจากด้านหน้าตึกเดินเข้าไปข้างใน
นี่ฮะบรรยากาศภายในร้านกาแฟ
เดี๋ยวลองดูจังหวะที่เขานั่งล้อมวงคุยกันนะฮะ
ก็เหมือนกับการเนี่ยตรงกลางนั่นน่ะ
คุณเศรษฐาอยู่กลางเลยสูงเด่นเลยครับ
ขวามือคือรัฐมนตรีคมนาคมคุณสุริยะ
ซ้ายมือคือรัฐมนตรี ช่วย คมนาคมและท่านนายก นะครับก็บอกว่า
คุณมณพรนะฮะเริ่มต้นทำงานทันทีเลยครับ
บอกว่าอยากจะให้แก้ไขการให้บริการรถรับจ้าง
และการเข้าถึงการใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน
เพราะยังมีบางคนบางคันทำผิดกฎหมาย
และมีอุปสรรคในการประกอบอาชีพ
นายกเศรษฐาบอกว่าไอ้จุดที่ไม่สบายใจ
ไม่ว่าจะจากกฎหมายหรือข้อเรียกร้องต่างๆ
รัฐบาลต้องดูแลเช่นแหล่งทุนซื้อรถ

เดี๋ยวคงจะหารือกับธนาคารเช่นออมสิน
คุยกันเรื่องของเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำพอทำได้ไหม
หรือว่าลดเงื่อนไขการพิจารณาปล่อยกู้
เรื่องประกันสังคมของผู้ที่ขับขี่อายุเกิน หกสิบ
ครอบคลุมกลุ่มแท็กซี่และสามล้อด้วย

อะไรที่ทำได้ก่อนก็จะทำ
และขอเวลาให้รัฐบาลทำงานไม่เกินสองเดือน
ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อดูแลแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับ

ส่วนคนอายุเกินหกสิบเนี่ยเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ยาก

สุขภาพอะไรบ้างบางอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ให้แน่ใจว่ายังสามารถทำงานได้อยู่ซึ่งผมมั่นใจว่าคนอายุเกินหกสิบก็ยังทำงานได้อันนี้ไม่ได้พูดแทนตัวเองนะครับ
ผมว่าหลายๆท่านเองก็ ก็

เดียวกับพี่น้องประกอบการของแท็กซี่เหมือนกัน มันต้องมีแอปเหมือนกับ national app
แอปที่เป็นของทุกๆคนที่ใช้ได้หมดนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบได้
ไม่ทำให้พี่น้องผู้ประกอบการต้องเสียเปรียบแอปที่มาจากต่างประเทศนะครับ
อันนี้ก็คงไปพัฒนาร่วมกัน ส่วนหลังจากที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการนะครับ
เผยแพร่คณะรัฐมนตรีของเศรษฐาหนึ่งเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะยกบอกหลังประกาศโปรดเกล้าครม.แล้ว
ก็จะมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนวันที่ ห้า กันยายน สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นนะครับ
ส่วนการแถลงนโยบายนั้นยังไม่ชัดเจน อาจจะเป็นช่วง แปด ถึง เก้า กันยาหรือไม่ก็ สิบเอ็ด สิบสอง กันยา
ดูปฏิทินเดือนกันยายนนะฮะ เร็วสุดเนี่ยน่าจะศุกร์หน้าคือ แปด กันยา
แล้วก็ มีโอกาสความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่เกิน สิบสอง กันยา อาจจะจบได้ สิบเอ็ด กันยา เดี๋ยวรอ ดูนะฮะ ค่ะ
ซึ่งคำแถลงกำลังรวบรวมกับทุกพรรคการเมือง สิบเอ็ด พรรคนำไปสรุปในการประชุมครม.นัดพิเศษ
วันที่ ห้า กันยาถวายสัตย์ปฏิญาณตน หก กันยายนคาดว่าจะประชุมครม.นัดพิเศษ
หารือเตรียมพร้อมก่อนจะมีการแถลงนโยบายพรรคต่อที่รัฐสภานะฮะ
และถ้าหากแถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าจะประชุมครม.นัดแรก สิบสอง กันยา
ตรงเรื่องนี้ขอดูด้านในก่อน
ถ้าหากว่าต้องนอนจริงคงไม่ได้ปรับปรุงอะไรเยอะ

ทำเนียบรัฐบาลหรือว่าบ้านนรสิงห์เดิม

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายก

แล้วก็มีนายกไม่กี่คนที่เคยนอนบ้านพิศนุโลกนะครับ
ที่ดูว่าจะนอนธรรมเนียบเนี่ยให้เหตุผลว่า

ถ้าหากว่ามีแขกมาเข้าพบ

ถ้าเกิดนอนทำเนียบก็คงไม่ได้มีการปรับปรุงอะไร
คงใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว
ไม่ได้สิ้นตัวเพราะว่ามาจากไหนก็มานะครับ